ขอเชิญชวนแฟนกีฬาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วอเล็กบอลชายหาดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลก
ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ที่จังหวัดอุดรธานี
คนหนึ่งใจในเวทีระดับโลก
แค่ฝึกซ้อมเพียงอย่างเดียวคงไม่พอ
กำลังใจจากคุณเท่านั้นที่พวกเขาต้องการ